คุณผู้ชมเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับพึ่ง

บางคนก็เชื่อว่าเพิ่งไปทำรังที่ไหน

วันนี้เลยจัดเต็มรวบรวมมาให้ดูว่า
พึ่งไปทำรังที่ไหนกันบ้าง

เกี่ยวกับพึ่งว่ากันว่า

ก็มักจะมีเรื่องราวดีเกิดขึ้น

พึ่งทำรังในรถ

แถมภายในยังมีป้ายทะเบียนรถ

เหลือเลขสองตัวชัดเจน

งานนี้ทำเอาชาวเน็ตลุ้นไปตาม

แถมเจ้าของรถยังถ่ายทะเบียนรถแบบเต็ม
มาให้ชาวเน็ตดูเผื่ออีกด้วย

ต่อเต่า สี่เก้าสองเจ็ด พะเยาครับผม

คลิปนี้คนโพสต์บอกว่า

นึกว่ากางเกงในลายเสือดาว
บางคนก็มองเป็นพรมเช็ดเท้า

หลายคนบอกยอมใจคนเช่า

ส่วนใครเองที่ตามหาเลขห้อง

ก็คงไม่ทราบเลยไม่ได้บอกไว้

เหตุเกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่ง

อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี